ช่วงนี้หลายคนอาจจะละเลยกันบ้าง

ต้องระวังเพราะล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่า
ไปพบมีหญิงชราเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน

ปรากฏเสียชีวิตติดเชื้อโควิดนะคะคุณผู้ชม
สภาพนิ้วมือบอกว่ายังมีตัวที่วัดออกซิเจนคาอยู่เลย

ไปตรวจสอบที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะ

ก็ประสานชุดเฉพาะกิจของโควิดสิบเก้าไปด้วยนะ

ไปพบว่ามีร่างของนางนินวันอายุหกสิบสามปีแล้วค่ะ

อย่างที่บอกว่านิ้วมือเนี่ยยังมีเครื่องวัดออกซิเจนหนีบคาอยู่เลย
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกมา
แล้วก็ส่งชันสูตรไปที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
สามีของตัวผู้ตายนางนินวันเนี่ยนะคะ

ตัวฝ่ายสามีเนี่ยคุณตาไม่ติดโควิดนะคะ

บอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยาสองคน
ลูกสาวน่ะมีนะแต่ว่าเขาแยกไปมีครอบครัวแล้ว

จนสุดท้ายเนี่ยแหละมาติดโควิดแล้วเสียชีวิต
ก็หลังจากลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกจากบ้านพักที่เกิดเหตุ
ฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยของคนในบ้าน

หมายถึงว่าติดโควิดเสียชีวิตตามที่ต่าง